ค่ะมาดูกันต่อกับข่าวนี้นะคะของพี่สาววรรณสาเมื่อวานไปเจอมาค่ะ
กับเรื่องราวภาพเนาะใครได้เห็นนางก็โพสต์ของนางนี่แหละค่ะ
แต่ปรากฏว่ามีภาพหนึ่งภาพที่อ่างน้ำแล้วก็โพสต์เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแอบเบิร์นนิดนึง
เพราะว่ามันเกือบเห็นแต่มันไม่เห็นหรอกค่ะคุณผู้ชม

แฟนเขาแบบว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แต่เรื่องราวโดนด่าเรื่องนี้ไม่จบมีอีกเรื่องหนึ่ง

แฟนเขายังไม่แต่งงานนะคะคุณอาร์ตรณชัยขายทอง
แต่ปรากฏว่ามีเว็บพนันเนี่ยค่ะเอาภาพไปปลอม
ว่าจริงแล้วเนี่ยแจกทองแต่ว่าจริงร้านเขาไม่ได้แจกทองแจกเงิน
ก็ต้องออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะว่าไม่ใช่ตัวเขาแน่นอนเนี่ยภาพนี้นะคะ

ตอนนี้โอ้โหแบบต้องบอกว่านรกจริง จริง
จริงครับเพราะว่ายิ่งเราบอกตำรวจยิ่งเรายิ่งแจ้งความ
ยิ่งพี่สื่อมาช่วยกันเนอะช่วยกันแชร์ช่วยกันอะไรอย่างนี้
มันยิ่งเอาใหญ่เลยครับยิ่งหนักกว่าเดิมอีกคือเราเราทำทุกอย่างหมดแล้ว
แต่ตำรวจก็บอกว่าเราเขาไม่สามารถทำอะไรได้
ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เดือดร้อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
หรือว่าที่ร้านเนี่ยยังไม่ได้มีกระทบกระเทือนอะไรแบบนี้ก็ไม่เป็นไรอะ

ยืนยันว่าไม่ใช่พี่อาร์ตจริง ไม่ใช่ครับ ในรูปอะใช่
แต่ว่าไอ้การแจกเงินขนาดนั้นคงไม่ใช่อะครับ
มีมาล่าสุดปีใหม่แจกห้าพัน

จริงแล้วมันคือเป็นเว็บพนัน
ก็ต้องระวังไว้ดีนะคะการแอบอ้างปลอมแบบนี้นะคะ
สรุปแล้วก็ไม่ใช่ร้านของพี่อาร์ตแน่นอนนะคะ